คุณผู้ชมฮะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
มีเหตุการณ์เที่ยวผับกันแล้วคำเหม็นกันนะคุณ
พอคำเหม็นกันก็เกิดเหตุฮะทะเลาะวิวาสชกต่อยกันชุลมุน
แถมมีมีดกันด้วยเอามีดเข้าห้ำหั่นกัน
จนกระทั่งเหตุการณ์นี้นะครับเชื่อไหมคุณ
มีคนตายสามศพ
และมีคนเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายเนี่ย
เลือดเต็มพื้นตรงลานจอดรถตรงนี้เลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาช่วงตีหนึ่งนะครับ
บริเวณลานจอดรถหน้าผับดังริมถนนสายพัฒนาการคูขวาง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสในเบื้องต้นสี่ราย
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุกู้ภัย
ก็เข้ามาช่วยปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ
ก่อนรีบนำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
นอกจากนี้จากการสำรวจตรวจสอบพื้นที่ที่มีเหตุทะเลาะกัน

แล้วก็อาวุธปืนขนาดจุดสองสองตกอยู่หนึ่งกระบอก
ตำรวจตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้บาดเจ็บสี่รายที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะ

ก็คือนายสุภาชัยจันคงช่วยอายุห้าสิบสองปี
เป็นกาดของผับดังกล่าว
มีบาดแผลถูกแทงบริเวณลำตัวหลายแห่ง
ศพที่สองเป็นนุ่มวัยสิบเก้าเองนะครับ
นายจีรโชธศรีนาพรมหรือว่านายแจ็ค
และศพที่สามนะฮะหนุ่มวัยยี่สิบสองปี
คือนายนรึปนาศดีหนูถูกมีดแทงครับ

คือนายนัทธวุฒิเหมกังหรือว่าซิกอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีนักเที่ยวจำนวนมากมาใช้บริการที่ผับดังกล่าว

วัยรุ่นก็กำลังทยอยเดินทางกลับกันนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นไปยืนออกันอยู่บริเวณลานจอดรถ
ก่อนที่จะเกิดการเขม่นกันกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่ม
ทีนี้ครับคำเมนต์กันไม่พอนะคุณนะ
เริ่มฮะทะเลาะวิวาสลงไม้ลงมือชกต่อยกันแล้วนะฮะ
ถึงขั้นใช้อาวุธมีดทำร้ายกันคุณ
ไม่ใช่มีแค่อาวุธมีดนะคุณอาวุธปืนก็มีนะฮะ
ซึ่งกาดของผับพยายามเข้าไปห้ามปราม
จนกาดของผับเองได้รับลูกหลงบาดเจ็บ

รวมทั้งกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายก็มีผู้เสียชีวิต

ล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจสืบสวน

ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
และที่สำคัญต้องมีการตรวจสอบภาพ

ตำรวจสอบสวนทราบว่านายจีรโชธหรือว่านายแจ็ค
นายแจ็คนะฮะซึ่งเป็นหนุ่มวัยสิบเก้าปีที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ได้มีปากเสียงทะเลาะกับนายนบริปนาศหรือว่าหลี
หลีเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งถูกแทงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ค่ะ

คือคู่นี้ทะเลาะกันก่อนชกต่อยกันก่อน
แล้วทั้งคู่ต่างใช้อาวุธมีดปลายแหลมแทงใส่กัน
ทั้งสองคนบาดเจ็บสาหัสและตายทั้งคู่คุณ
คือนายนรึปนาศวิ่งไปเอาอาวุธปืนอีกนะฮะในรถกระบะ
แล้วมายิงกลุ่มของนายแจ็คหนึ่งนัด
เป็นจังหวะที่นายสุภาชัยกาดของผับเนี่ย
กำลังออกมาห้ามมาปรามพอดีเพราะเห็นแทงกันแล้ว

ทีนี้ครับกาดของผับถูกยิงไงคุณ
ถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าอกนะครับ
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตในที่สุดนะฮะ
ทั้งสามคนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งคดีนี้ทางตำรวจกำลังสอบสวนขยายผล
ว่าไม่มีใครเกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้อีกนะครับ
หากพบก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปคุณ

ตายไปสามบาดเจ็บไปหนึ่งนะฮะ